คุณผู้ชมคะเรื่องราวของแม่นุ่นหญิงแกร่งที่ต่อสู้กับมะเร็ง
แล้วก็เป็นเจ้าของแฟนเพจที่มีคนติดตามมากกว่า หกแสน คนนะคะ
เมื่อวานนี้เสียชีวิตแล้วซึ่งทางครอบครัวก็มีการจัดงานศพขึ้น

รวมถึงสามีก็เปิดใจการต่อสู้โรคร้าย
ตลอดระยะเวลา ห้า ปีไม่สูญเปล่า
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความช่วยเหลือค่ะ
วันนี้เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาที่ศาลาหนึ่งวัดด่านสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ
ครอบครัวของนางสาวสุพัชชาศรีสุวรรณ

สังคมออนไลน์รู้จักกันในชื่อของแม่นุ่น
จัดพิธีรดน้ำศพแม่นุ่นท่ามกลางความอาลัยรักของครอบครัว

ที่ติดตามให้กำลังใจในการต่อสู้โรคร้าย
และรักษาตัวมาตลอดระยะเวลา สี่ ปี หก เดือน
แม่นุ่นตรวจพบว่าเป็นมะเร็งที่เต้านม
แพร่กระจายระยะที่ สี่ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่จะลุกลามไปยังตับกระดูกสันหลังและสมอง
ล่าสุดนะคะได้เข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกที่สมอง สาม จุด

เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยวัย สามสิบสาม ปีค่ะ
ตลอดการรักษาที่ผ่านมาเกือบ ห้า ปี
มีคุณตุลวิทยาวัฒน์โลหามาศผู้เป็นสามี
รวมถึงลูกๆทั้งสองคนแล้วก็ครอบครัวคอยช่วยดูแลอยู่ใกล้ชิด
ตั้งแต่รับรู้สัญญาณของโรคร้าย
นอกจากนั้นนะคะ คุณตุลก็ยังได้บันทึกประวัติการรักษาแม่นุ่นไว้อย่างละเอียด
บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาความคืบหน้าในการรักษาอาการ
เพื่อให้เป็นแหล่งข้อมูลในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งก็มีผู้ติดตามแฟนเพจแม่นุ่นมากกว่า หกแสน คนค่ะ
เราผ่านผ่านช่วงเวลาใกล้เคียงความตายของคุณนุ่นเนี่ย

ทุกครั้งที่แบบมันหนักเราก็ต้อง
เราก็เคยคิดไว้แล้วว่าถ้าเกิดแบบเอาเขาไม่รอดเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง
แต่ครั้งนี้เขาไม่สามารถผ่านไปได้
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนแบบ
มีอีกหลายคนหลายครอบครัวที่ต้องต่อสู้
หรือหลายอย่างที่เราอาจจะช่วยพัฒนาได้หรือเปล่า
เหมือนวันแรกที่ผมสร้างเพจ

เราต้องสู้เพื่อหลายคน
ต้องบอกให้เขารู้ว่า
พวกนี้ถ้าเราเต็มที่กันจริง
เราก็มีชีวิตที่ยืนยาวได้
เรื่องราวของแม่นุ่นตลอดเกือบ ห้า ปีที่ผ่านมา
เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับอีกหลายครอบครัว
ที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งนะคะ ทีมข่าวไทยรัฐ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของแม่นุ่นด้วยนะคะ